อ่าเขาบอกอะไรคุณอาบ้างคะเอาเอาเท่าที่คุณอาอยากจะบอกก็ได้นะคะค่ะ
ก็ หมอเขาบอกว่ามีแต่รอยหมาแทะแต่ไม่ทราบสาเหตุการตายของน้อง
อ่า หมอบอกอย่างนี้เหรอคะว่า มีตามหัวตามตัวไม่มีครับ
หมายหัวกับตัวไม่มีอะไรคะไม่มีรอย ไม่มีรอยช้ำอะไรมีแต่หมากัด
อ่าคือตัวตัวของน้องอะอ๋อมี
คือเพราะฉะนั้นทั้งทั้งหมดที่มีการตรวจร่างน้องการเนี่ย
ก็คือพบแต่ว่าเป็นหมาแทะใช่ไหมคุณอา อืม ใช่ครับใช่
แล้วหมอบอกหมอบอกชัดเลยไหมคะว่าไอ้คมเขี้ยวต่าง
ขอโทษนะคะคุณอาขอถามแบบนี้คือคมเขี้ยวต่างที่มันเกิดขึ้นบนตัวน้อง
รอยรอยที่น้องไม่ได้มีตัวท่อนล่างเนี่ยอันนี้เกิดจากรอยเขี้ยวหมาเปล่าคะ
ไม่ไม่แน่ใจครับแต่ว่าหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปชนะสูตรที่ไอ้นี่ครับ
กรุงเทพ อ๋อค่ะค่ะค่ะ ทีนี้ อ่า ใช่ครับเพื่อความแน่ใจ
คุณอาที่หมอบอกเนี่ยนะคะตามข่าวที่เห็นเนี่ยคือบอกว่า
ไม่มีน้ำในปอดเด็กถูกไหมคะ อ่าแล้วก็ส่วนอวัยวะที่พบเนี่ยก็จะเป็นส่วน ใช่ครับ
ส่วนด้านบนหมดเลยรวมถึงอวัยวะภายในด้วยใช่ไหมคะ อะ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีรอยฟกช้ำทีนี้ คุณหมอมีมีบอกเพิ่มเติมไหมคะว่า ใช่
อะไรที่เป็นข้อสังเกตหลังจากที่ชนะสูตรเบื้องต้นไปแล้วบ้างคะ
ก็ไม่ได้บอกครับบอกแค่ว่ามีแต่รอยหมาแทะครับ
คุณอาคุณอาตอนที่ไปไปเจอศพน้องเนี่ยนะคะ
คือเสื้อกับกางเกงเนี่ยของหลานเราแน่แน่ใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ใช่
อ่าคุณอาสงสัยไหมได้คุยกันหรือว่าเห็นในในพื้นที่เกิดเหตุไหมคะว่า
ทำไมเสื้อกับกางเกงมันถึงออกมาอยู่นอกตัวเด็กอะค่ะ
กางเกงพอเข้าใจได้นะแต่เสื้อที่เห็นในรูปตามข่าวมัน
มันมันเหมือนเสื้อมันไม่ได้ถูกมันไม่ได้ถูก ยื้อถูกดึงถูกกระชากอะ
คุณอาค่ะ ครับใช่ครับ คุยคุยกันว่ายังไงบ้างคะ
เสื้อนี่คือน่าจะน่าจะถอดออกก่อนที่เด็กเสียชีวิตเหรอ
หรือยังไงคะ น้องเขาไม่เป็นคนที่ไม่ถอดเสื้อนะครับ
ไม่ไม่เคยถอดเสื้อวิ่งเล่นใช่ไหมคุณอา อ่า ไม่เคยครับไม่
แล้วก็เสื้อเนี่ยตรงตรงเสื้อที่เราเห็นด้วยตาค่ะ
คุณอามมันมันมีมันมีรอยเลือดเยอะไหมมันมีรอย รอยน้ำเหลือง
รอยเลือดอะไรเยอะไหมคะ ไม่มีรอยอะไรเลยครับ
เพราะว่าผมไปเห็นปุ๊บเขาก็ ทีมงานกู้ภัยเขาก็ไม่ให้เข้าไปแล้วครับ
คือเขาจะไม่ให้ยุ่งเลย อ่าผมยังไม่ทันได้ดูเลยครับ
แค่เข้าไปแป๊บเดียวเองคือไปมองหน้าว่า ใช่เราหรือเปล่า ค่ะ
แล้วตรงกางเกงเนี่ยมันเห็นเป็นรอยรอยอะไรบ้างคะ รอยยุ่ยยุ่ยครับ
รอยฉีกขาดอะมันเป็นรอยยุ่ยเลยอะ แต่เสื้อไม่ค่อยเนอะ ครับ
อันนี้เราก็ดูจากภาพข่าวเหมือนกันนะคะก็มีแค่ตรงขอบเสื้อตรงด้านหนึ่งอะ
ที่มันมันดูขาดไปอ่าใช่ครับแต่เสื้อมันไม่ผิดรูปเนอะคุณอา
ไม่ผิดครับไม่ผิด หมายถึงว่าคือเสื้อมันไม่ได้โดนยืดออก
มันไม่ได้โดนกระชากมันไม่ได้โดนแบบ ใช่ไหม เลยใช่ครับ
คุณอาแปลกใจตรงนี้ไหมคะคืออย่างนี้ค่ะเราเรานั่งดูจากภาพข่าวกัน
ค่อนข้างแปลกใจว่าแล้วเสื้อตัวนี้มันออกจากร่างของน้องการเนี่ย
ได้ยังไงมันออกตอนไหนอะมันทำไมมันถึงไม่ได้อยู่กับร่างของน้องอะ
ใช่ครับผมก็แปลกใจผมยังคุยกับร้อยเวรอยู่เลยครับ
คุยว่าไงบ้างจ๊ะ ก็ปรึกษากันเรื่องน้องเสื้อมันออกมาจากตัวน้องได้ยังไง
ก็คือปอกมันก็ไม่ได้ขาดปอกคอ ใช่ก็เลยคุยกันว่าอย่างนั้น อ่าอ่าอ่า
แต่เขาก็บอกว่าต้องรอผลชนสูตรก่อนเขาถึงจะแน่ชัดว่า
น้องเป็นอะไรเสียหรือยังไง อ่า คุณ คุณอาค่ะถามแบบนี้นะคะว่าในพื้นที่อะ ครับ
มันไม่เคยมีแบบพวกตัวเฮียอะไรที่แบบมาให้เห็นมาเดินให้เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ไม่เคยเห็นเลยนะ อ่าแล้วก็ไม่มีสัตว์อื่นอื่นเลยใช่ไหม
จะแบบ แว๊บมีแบบสัตว์ร้ายสัตว์มีเขี้ยวอะไรก็ไม่มีให้เห็นเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยมีประวัติใช่ไหม ไม่เคยมีประวัติครับมีแต่งู อ่ามีแต่งู
งูนี่เป็นงูแบบไหนงูตัวใหญ่หรือเป็นงูพิษหรือเป็นงูอะไรคะ
งูแบบมีพิษนะครับไม่เชิงว่าใหญ่มาก แต่นานแล้วครับ ค่ะ
คุณอาอย่างนี้นะคะคือเนื่องจากข่าวมันมีการพูดถึง
หมาแถวนั้นหลายตัวอยู่เหมือนกันนะทีนี้เอาเอาเท่าที่สบายใจจะเล่าก็ได้นะคะ
คือว่าเคยมีหมากัดเด็กมีหมากัดคนไหมไม่ว่าจะเป็นหมาตัวไหนของ
ของเพื่อนบ้านคนไหนก็แล้วแต่มันมีไหม ไม่มีเลยครับมีแต่หมาแบบขี้เล่นเห่าเก่งอะไรเงี้ย
แต่ว่าหมากัดเด็กไม่มีนะ ไม่มีเลย ทีนี้ในข่าวเนี่ยมันมีพูดถึงหมาอยู่
อยู่เหมือนกันที่มันเป็นหมาพันธุ์ที่เราเราชอบคิดว่าเขาดุอะนะ
ซึ่งเขาก็อาจจะดุกับบางคนก็ได้นะอันนี้ก็ไม่เคยมีประวัติว่ามีใครโดนกัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืม น้องการเขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็ก
หมาไหมถ้าไม่ใช่หมาที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยเขากลัวหมาตัวอื่นไหม
กลัวครับกลัว อ่าคือจะไม่แห่ใช่ไหมคะไม่แห่
ไม่เข้าไปแห่ไม่เข้าไปแกล้งเนอะ ไม่เข้าไปยุ่งเลยแหละก็คือ
อ่าคุณอาเท่าที่ตอนนี้คุณอาฟังข้อมูลจากทางนิติเวศนะคะ
เดี๋ยวต้องตรวจเพิ่มแล้วก็ได้ไปเห็นพื้นที่แล้วก็ฟังจากตำรวจ
ถึงอาจจะได้ข้อมูลจากจากทางกู้ภัยเนี่ยคุณอาคาใจประเด็นไหนบ้างคะ
ที่อยากได้คำตอบค่ะ คือประเด็นตรงที่ว่าน้องถอดเสื้อได้ยังไง
แล้วก็อยากรู้ว่าน้องตายด้วยเหตุผลอะไรอะครับ ตายยังไง สาเหตุการตายเนาะ ครับ เอ่อ
ถ้าจนถึงตอนนี้เนี่ยก็คือทางทางครอบครัวยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะจะทำศพน้องใช่ไหมคะ
ก็จะเก็บไว้รอก่อนใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็จะส่งเข้ามาเพื่อตรวจในกรุงเทพเนาะ ใช่ครับ
ใช่ครับ อ่าเอาละค่ะคุณอาค่ะยังไงขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะคะ
ครับผม ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งนะคะอา สวัสดีค่ะ ครับผมครับ